คุณผู้ชมเรื่องต่อไปนี้เราย้ำคุณผู้ชมบ่อยครั้งแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมมีญาติพี่น้องมีคนป่วยที่เป็นโรคประสาท
มีความผิดปกติทางจิตต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะ อาจจะต้องใกล้ชิดขนาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ไม่งั้นเขาจะไปทำร้ายคนอื่นได้ นะฮะ
ชายคนนี้เป็นนุ่มใหญ่และป่วยเป็นโรคประสาท
ไปก่อเหตุนะฮะไปฆ่าพี่ชายเจ้าอาวาสจนเสียชีวิต
คือโรคเขากำเริบขึ้นมาคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเอาศพไปทิ้งไว้ข้างเมนนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
เข้าไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายในวัดหายโศกวังพญานาคนะฮะเมื่อวานครับ
เขาบอกว่านายอันนั้นเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคประสาทขาดยามานานอาการก็กำเริบนะ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนายอนันต์ได้เข้าไปที่วัดไปทำความสะอาดรอบเมน
ส่วนนายสมควรเนี่ยเป็นพี่ชายเจ้าอาวาสผู้ตายเนี่ย พักอยู่ในวัดมาสองปีแล้ว
ประมาณสักสี่ทุ่มได้ก็กลับมาที่วัด พอตื่นเช้ามาอ้าวไปเจอกลายเป็นศพอยู่ข้างเมน
ทะเลาะวิวาดกันก่อนที่นายอันนันต์จะคุ้มครั่ง

อาจจะทะเลาะกันด้วยเป็นโรคประสาทอาการกำเริบด้วย

เพราะว่าพบรอยลากศพเนี่ยยาวสักประมาณสิบห้าเมตร
ล่าสุดนะฮะตำรวจก็สามารถคุมตัวนายอนันต์ผู้ก่อเหตุได้แล้ว

เพื่อสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ถ้าเขาตรวจสอบพบว่ามีอาการทางจิตจริงเป็นโรคประสาทจริง

มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ถูกเรื่องของคดีความไป
คือคนเข้าใจนะคะสำหรับอาการป่วยที่บางทีมันเลี่ยงไม่ได้
แต่ประเด็นก็คือว่าในฐานะครอบครัวก็ไม่ควรปล่อยให้เขาออกมา

นึกถึงหัวอกของครอบครัวคนที่ต้องสูญเสียเนี่ย

เพราะว่าอาการคือมันจบตั้งแต่ที่ว่าเขาป่วย